ร้านนี้เนี่ยนะคะถือว่าขายดิบขายดีเหมือนกัน
เป็นขนมทานเล่นเป็นของหว่างทานตอนเช้าก็ได้
และที่สำคัญเนี่ยนะคะอร่อย

นี่ออกจากเตาร้อนๆเลยนะคะสีเหลืองนวลหน้าตาน่ารับประทานจริงๆค่ะ
อยู่ที่ถนนสายผนโยธินสี่แยกไฟแดงแม่ตำอำเภอเมืองพยาว
นางปณิตาเสรินเจ้าของร้านเนี่ยค่ะบอกว่าดูแลเรื่องของการผลิตด้วยตัวเอง
จนไปถึงกระบวนการเอาใส่ถุงส่งให้พนักงานขาย
ทำไปขายไปขูดมะพร้าวไปแบบนี้นะคะ

และทางร้านเนี่ยเขาขายทั้งปลีกแล้วก็ส่งด้วย
จะสะดวกซื้อบนรถระหว่างที่ติดไฟแดงกลางสี่แยกอาโบกเรียกก็ได้

แต่ถ้าเป็นทรงนี่คือลูกค้าเปิ้นจะมาที่แบบว่าเขาจะย่าตามที่เปิ้นสั่งคือว่าคือใส่กองคือใส่
ถุงนี่นะเจ้า ถ้าเปิดเราไปจัดเบรกจัดอย่างนี้นะเจ้า

รายได้ของเรานี่ก็ถือว่าพออยู่ได้เจ้า
โดนัทของเขานี่จะทำวันต่อวันนะเจ้า ทำ

หมดในวันนั้นไปเลยเจ้า สักประมาณบ่ายสองโมงบ่ายสามโมงเขาก็จะบอกขึ้นขนมแล้วเจ้า เขาจะกล้าว่าขายให้มันหมดในวันวันเดียวเพราะว่าขนมของเรานี่มันจะเป็นขนมสด คือถ้าเป็นวันวันพรุ่งนี้มันจะบ่บ่บ่ลำแล้ว

ม เออหอมหวานแบบนี้เพราะว่าทำสดใหม่ทุกวันคุณผู้ชม
ก็เรียกว่าเป็นขนมที่ได้คุณภาพด้วยราคาไม่แพงค่ะยี่สิบบาทซื้อง่ายขายคล่อง
ใครติดไฟแดงอยู่หิวเออเรียกโบกก็ซื้อกินกันได้เลยหรือว่าใครจะออเดอร์ก็ได้นะคะ
ก็เป็นอีกหนึ่งของกินที่เอามายั่วน้ำลายตอนเช้า
คุณทานกับชาร้อนอย่างนี้นะเป็นอาหารว่างได้ด้วยบางคนก็ทานเป็นอาหารเช้าเลยนะ
สบายท้องเลยทีเดียวแหละคุณค่ะรถติดอย่างนี้บางทีคนขับรถอยู่ก็หิวไง
ก็กินสักชิ้นสอง ชิ้น บางคน เออเดี๋ยว ถ้าสองถุงนี่ผมไม่เรียกว่ากิน กินแทนข้าวแล้วมั้งไม่ได้เป็นของ ว่างแล้วล่ะ เออกินเอาอิ่มแล้วล่ะงั้นน่ะ พี่พี่ อืมสักสอง ถุง เอาเหรอ กิน เอาอิ่มเลย